ไปต่อกันที่อำนาจเกษตรพัฒนานะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งนักมวยชื่อดังของไทยค่ะ
วันนี้เอาเบื้องหลังการถ่ายทำโปรโมทมาให้ดูว่าลีลาจะขนาดไหนค่ะ
ไม่มีเพียงแค่ลีลาการชกที่สุดยอดนะคะ
ลีลาการโพสท่าแล้วก็ลีลาการพูดไปพร้อมๆกับการจั่วลมของอำนาจก็มืออาชีพเลยค่ะ
ซึ่งอำนาจก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาชื่อดังนะคะ
ที่ร่วมถ่ายโฆษณาชุดนี้ของไทยรัฐทีวี
พร้อมกับถ่ายทอดโปรแกรมกีฬาหลากหลายประเภทเพื่อคุณผู้ชม
แล้วก็นี่เป็นเพียงแค่เบื้องหลังการถ่ายทำเท่านั้น
ส่วนภาพที่ปรากฏออกมาเต็มรูปแบบให้คุณผู้ชมติดตามกัน

อดใจรอเกาะติดทางไทยรัฐทีวีเลยค่ะ
ครับวันนี้ก็มาช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็มาถ่ายทำนะครับก็ขอให้แฟนไทยรัฐทีวีนะครับ

อีกประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ก็จะขึ้นแข่งแล้วครับผม